สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวเดินทางตั้งแต่เหนือจรดใต้
มาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพฟ้าฝนเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้
หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของเมืองไทย
ก็ได้รับอิทธิพลจากพายุที่เคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็อ่อน
เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือไปยังพม่าไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เหล่านี้เองมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องภัยทางธรรมชาติต่างๆก็คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ครับนอกจากพายุลูกดังกล่าวที่เคลื่อนเข้ามาแล้วก็ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนแล้ว
ยังมีหย่อมฝนอีกหนึ่งหย่อมที่คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนมาจากฟิลิปปินส
แล้วก็เข้ามายังจุดเดิมอีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มน้ำฝนแต่จะไม่รุนแรงเท่ากับครั้งที่แล้ว

หลังจากวันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปคลื่นจะอ่อนกำลังลง
ก่อนที่จะค่อยกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งช่วงหลังกลางสัปดาห์นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าหากเปรียบเทียบวันนี้

อาทิตย์นี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาพรวมฝนในวันสองวันนี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นะครับ
เป็นสีชมพูชมพูคือฝนตกหนักเนี่ยนะครับ
ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
กลางฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคใต้
ตอนบนนะครับได้รับอิทธิพลเป็นพิเศษ
ส่วนวันอาทิตย์ก็พบว่าสีชมพูชมพูหายไป
ฝนตกหนักจะสังเกตว่าเหลือแต่สีเหลืองเท่านั้น
ก็คือฝนตกในระดับปกตินะครับซึ่งก็ถือว่าลดลงนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นเนี่ยนะครับก็พบว่ายังมีปัจจัยตัวสำคัญ
ก็คือพายุลูกใหญ่ที่เคลื่อนที่อยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนนะครับ
แถวฮ่องกงแถวไต้หวันเนี่ยนะครับ
การว่าจะขึ้นฝั่งที่จีนหลังวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ก็หลังวันที่ยี่สิบสองพอพายุขึ้นแล้วก็จะทำให้คลื่นนั้นเบาลงด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตามองเช่นเดียวกัน
จากเรื่องของคลื่นนอกจากเรื่องของฝนแล้ว
ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นหากฝนตกท้องฟ้า

จุดแรกที่จะเข้ามาปกคลุมก็คือ
บริเวณพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
หลังจากนั้นดวงอาทิตย์จะค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะมายังกรุงเทพมหานครของเรา
ในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคมเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ตั้งจาก
ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญหนึ่งนัยสำคัญ
ของการเกิดฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
เพราะถ้าหากดวงอาทิตย์มาตั้งฉากณจุดที่เราอยู่นับไปอีกหนึ่งเดือน
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แนวร่องฝนหลักจะมาเคลื่อนผ่านจุดนั้น
หมายความว่าถ้าหากเกิดพายุโอกาสการเกิดพายุลูกใหญ่ที่จะเข้ามา
ก็จะเข้ามาในจุดดังกล่าวมากเป็นพิเศษ

ก็คืออีกหนึ่งเดือนหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากในบริเวณดังกล่าว
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องจับตาต่อไป
สถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราในฤดูฝนนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ